วันนี้ก็ยังคงเป็นวันหยุดนะครับในช่วงวันสุดท้ายของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ตลอดทั้งวันนี้เราส่งทีมข่าวไปสำรวจนะครับประชาชนเดินสายทำบุญกันทั้งวันเลยทีเดียว
โดยเฉพาะไปไหว้พระเก้าวัดขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนจะเริ่มต้นทำงานกันวันพรุ่งนี้เป็นวันทำงานวันแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของใครหลายๆคนนะครับ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานสดมาจากวัดระฆังโคสิตารามครับ
เรียกได้ว่าบรรยากาศยิ่งเย็นนะคะประชาชนก็ยิ่งทยอยเดินทางมาทำบุญไหว้พระขอพรเพื่อที่จะเริ่มต้นในการทำงานเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ
โดยเฉพาะการเดินสายทำบุญเก้าวัดของประชาชนคนไทยค่ะอย่างบรรยากาศที่วัดระฆังโคสิตารามแห่งนี้นะคะ
ก็ถือเป็นหนึ่งในเก้าวัดบรรยากาศด้านหลังนะคะก็จะเห็นว่ามีประชาชนเดินทางมาทำบุญอย่างต่อเนื่องค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะคะก่อนที่หลายคนจะเริ่มต้นการทำงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
บรรยากาศของการเดินสายทำบุญของคนกรุงเทพมหานครและคนต่างจังหวัดนะคะก็ยังคงคึกคักค่ะ
โดยเฉพาะการถือเคล็ดไหว้พระเก้าวัดที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมดวงและความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ
อย่างบรรยากาศที่วัดระคังโคสิตารามแห่งนี้นะคะก็เป็นหนึ่งในเก้าวัดที่ประชาชนเดินสายมากราบไหว้
ก็มีประชาชนมากราบสักการะสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังศรีค่ะและก็พระองค์องค์พระประธานเพื่อความเป็นสิริมงคล
ว่าถ้าได้มาไหว้พระที่วัดระคังแห่งนี้แล้วนะคะจะมีชื่อเสียงโด่งดังตลอดปีค่ะ
โดยประชาชนที่มาไหว้พระที่วัดละคังต่างบอกว่าก็ไม่คาดคิดค่ะว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะคะ
จะมีประชาชนมาไหว้พระขอพรมากถึงขนาดนี้ค่ะแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีที่คนไทยยังเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาค่ะ
ก็แบบดีใจอะนะที่เห็นคนก็ยังเออยังเข้าวัดกันทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะไปเที่ยวจนสนุกลืมเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากให้มีอะไรสิ่งดีเข้ามาในชีวิตในครอบครัวล่ะค่ะก็ขอให้เริ่มต้นดีใหม่
ตั้งใจค่ะว่าอย่างน้อยคือแบบเหมือนเริ่มต้นปีใหม่แล้วก็จะได้เริ่มต้นชีวิตเริ่มทำสิ่งดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้เกิดเป็นมงคลกับชีวิตของเราแล้วก็ของทุกคนอะไรอย่างนี้ค่ะ
และนอกจากบรรยากาศที่วัดระคังจะคึกคักแล้วนะคะวัดอื่นที่ เป็นหนึ่งในเก้าวัดนะคะ
บรรยากาศก็คึกคักไม่แพ้กันค่ะโดยเฉพาะสถานที่ที่เป็นจุดแก้เคล็ดแก้ปีชง
อย่างสารเจ้าพ่อเสือแล้วก็วัดชนะสงครามนะคะก็มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้พระขอพร

วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายแล้วนะคะหากใครยังไม่ได้เดินสายไปทำบุญ
หรือว่าปีนี้ยังไม่ได้ไหว้พระขอพรนะคะก็สามารถเดินทางมาไหว้พระขอพรได้นะคะ
โดยเฉพาะที่วัดระคังแห่งนี้นะคะก็จะเปิดให้ประชาชนเข้ามากราบไหว้พระขอพรได้

สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานจากวัดระคังโคสิตารามค่ะ